ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่าวันนี้ฝนตกหนักตลอดทั้งวันเลยนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำท่วมขังรอบใหม่เกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะที่อำเภอพรมคีรีนะคะ
พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่รุ่มต่ำน้ำท่วมขังเป็นพิเศษ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากพื้นที่เชิญค่ะ
ฝนที่ตกหนักลงมาต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้
ทำให้พื้นที่ในหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ต้องกลับมาเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ชาวบ้านหลายคนก็บอกว่าปริมาณฝนวันนี้ยังไม่รุนแรงกับ
เท่ากับน้ำท่วมครั้งที่ผ่านมานะครับ
และยังพอรับมือได้ทันท่วงทีครับ
หลังจากที่มีฝนตกหนักตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา

อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ได้แจ้งเตือนภัยประชาชนให้เฝ้าระวังสภาวะน้ำป่าไหลหลาก
ภายในพื้นที่ตำบลพรมโลกและตำบลคอนหงนะครับ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาปริมาณฝนเริ่มเบาบางลง
ทำให้บริเวณพื้นที่ทั้งสองตำบลที่อยู่ในพื้นที่เชิงเขา
ก็ลดระดับการแจ้งเตือนภัยแล้วนะครับ

ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในพื้นที่ปลายน้ำที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่อง
ซึ่งพบว่ามีปริมาณน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในสวนปามและสวนยางที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
โดยถนนสายหลักยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ

รถจักรยานยนต์ยังต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าพื้นที่จะสามารถประบายน้ำออกได้ทัน
หากตลอดคืนนี้ไม่มีปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักครับ
ก็ยังเป็นน่าเป็นพิเศษก็คือที่ในโซนโซนที่ลุ้มแล้วก็
ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงส่วนมากก็คือจะมีปัญหา
เพราะว่าในเรื่องของอาหารมันวัวอะไรแบบนี้คือ
มันจะลำบากในตรงนี้เพราะว่าอาหารมันก็ มันจะหมดไป
ในเรื่องของยาได้มันก็ ลำบากสักนิด
และตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสายการบินแอร์เอเชีย
อาสาสมัครพนักงานและพันธมิตรกว่าห้าร้อยคนนะครับ
ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชภายใต้กิจกรรม

เพื่อร่วมกันทำความสะอาดชายหาดขนอม
ที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดครับ
ณวันนี้ที่เรามาวันนี้เราก็ตั้งใจว่า
เราจะมาดูแลการท่องเที่ยวส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำผู้โดยสารมาการท่องเที่ยว

ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ดังนั้นเวลาเรามาแล้วเราทราบว่าชายหาดที่มีความยาว สามสิบแปด กิโลเมตรเนี่ย
สกปรกเลอะเทอะเนื่องจากว่าน้ำพัดขยะเข้ามา
วันนี้เราเตรียมทีมงานมาลุยกันเต็มที่ค่ะ
เพื่อมอบถุงยังชีพและของใช้จำเป็น

นอกจากจะเดินทางลงพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านด้วยตัวเองแล้ว
ในการนำสิ่งของบริจาคจากพื้นที่อื่น
ส่งต่อให้กับพื้นที่ในจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ

รายงานสดจากอำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ